ขั้นตอนแรกของการปักผ้าสบายเจ้าสาว ช่างจะต้องทำการร่างลายเป็นลำดับแรก
ซึ่งลวดลายที่ช่างนิยมเลือกจะเป็นลายไทยและมีความเป็นสิริมงคลอย่างลายราชวัฒน์
และเมื่อนำลวดลายราชวัตรมาใช้เพื่อให้เกิดความเป็นสิริมงคลกับผู้สวมใส่ผ้าสบาย
ขณะเดียวกันช่างก็ต้องคำนึงถึงความอ่อนช้อยงดงามของลวดลาย
จึงมักจะแทรกลายของเครือเถาดอกไม้ โดยจะนำมาใช้สำหรับการต่อยอดลายราชวัตร
ให้เห็นเป็นรูปแบบคดโค้งสอดสลับกัน